ไปเจอไอ้ตัวนี้สีทองครับ

ท้องป่อง ลูบๆ ท้องแบบนี้ โอ้ยน้ำ แข็ง

สีเหลืองทองมาแบบนี้ถูกเลี้ยงไว้ในกระมังพลาสติก
ในบ้านพักเลขที่หนึ่งสองเก้าหมู่หกครับ

จุดทูบด้วยนะจุดทูปไหว้ขอโชค

ก็เล่าให้ฟังว่าเจอเจ้าอึ่งทองตัวนี้
หลังจากฝนตกหนักเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา

ค่ะ เพราะไม่เคยเห็นอึ่งสีแปลกแบบนี้มาก่อน

พอจับเจ้าอึ่งทองขึ้นมาเพ่งดูใกล้ชาวบ้าน

สองเลขชัดๆแบบนี้ขึ้นอยู่บนหลังอึ่ง
ครับเขาบอกว่า น้ำแข็งถามเลขอะไรแล้วทำไมไม่ดู
ไม่รู้ เห็นอะไร ตี ตายเลย ถามก็ดูด้วยดิ

เขาบอกเห็นเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าครับ

ไปเจองูเหลือมยาวกว่าสี่เมตร
แล้วงูเหลือมเออนี่
ไข่อยู่ยี่สิบสามฟอง

นางยาติการแสงมณีครับ

เป็นหัวหน้าทีมอสรพิษปฐุมธานีนะครับ

ลงพื้นที่ไปจับงูเหลือมตัวยาวครับ

ขอไปสี่เมตรสิบหกเซนติเมตร
ที่วัดโคกอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี

เนี่ยครับช่วยกันขุดหน้าดินออกมานะครับ

ชาวบ้านก็มาช่วยกันตีเลขนะครับ

ไข่ยี่สิบสามฟองนะจ๊ะ